ครับเอาละครับคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันต่อ
เหตุการณ์นี้เนี่ย ตีกันจริงในบริเวณโรงพยาบาล
ไม่ได้เป็นการซ้อมแบบที่เรามีข่าวออกไปเมื่อวาน
แต่ที่เขาสามารถระงับเหตุได้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาซ้อมกันมาดี
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ฮะ
เป็นวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกชกต่อยตีกัน
ชุลมูลวุ่นวายทีเดียวบริเวณลานจอดรถ
หน้าห้องฉุกเฉินภายในโรงพยาบาลกำแพงเพชรครับ
เอากลวยของโรงพยาบาลฟาดกันฟาดกันนะฮะ
ขนาดมีคนล้มลงไปแล้วก็ยังไม่หยุดนะครับ
แล้วก็ยังมีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปเตะซ้ำคนที่สลบอยู่ด้วย
คนที่สลบเนี่ยสวมชุดสีดำทั้งชุดครับ
แล้วก็มีภาพกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล
ทึกภาพไว้ได้คนสวมเสื้อสีดำกางเกงสีขาว
เป็นคนกระโดดถีบในช่วงชุลมุนจนล้มลงไปนอนกับพื้น

เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีของวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลกำแพงเพชรจับภาพกลุ่มวัยรุ่นบุก
ชกต่อยกันบริเวณประตูทางเข้าโรงพยาบาลและลานจอดรถหน้าเสาทง
ซึ่งอยู่หน้าตึกอุบัติเหตุของโรงพยาบาลนี่แหละ
โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลกำแพงเพชร
ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชร
ตามเข้ามาระงับเหตุและป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุ
ลุกล้ำเข้าไปภายในโรงพยาบาลนะครับ
แพทย์หญิงรจนาขอนทองท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชรเปิดเผยว่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนแปดนาทีนะ
ที่กลุ่มคนเจ็บเข้ามารักษาตัวเป็นกลุ่มวัยรุ่นในตัวเมืองกำแพงเพชรนี่แหละนะครับ
จากนั้นก็เข้ามาทะเลาะวิวาดกันแต่ไม่ได้เข้ามาภายในตัวอาคาร
เพราะว่ารอปภของโรงพยาบาลกันเอาไว้
ผู้บาดเจ็บสองคนนะครับคือจะเข้ามาทำแผลในห้องฉุกเฉิน
แต่ก็ไม่ทันได้ทำแผลหรอกไม่ทันได้รักษา
หนีออกไปก่อนคาดว่าน่าจะกลัวกลุ่มคู่อริเนี่ยกลับเข้ามาทำร้าย
ส่วนโรงพยาบาลไม่ได้รับความเสียหายนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารเครื่องมือแพทย์หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์
คุณหมอก็เลยไม่ได้แจ้งความอะไร
ท่านรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองกำแพงเพชรเนี่ยระบุว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
นะครับทะเลาวิวาสกันก่อนที่สถานสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับในตัวเมืองกำแพงเพชร
แล้วก็มีกลุ่มคนบาดเจ็บสองคนเนี่ยนะครับจะมาทำแผลอีกกลุ่มเนี่ยตามมาแล้วก็ยั่วยุกัน
คืออย่างที่ผมบอกไปคือมันดีควบคุมได้เพราะซ้อมไว้
ตำรวจเขาบอกว่าได้ซ้อมแผนไว้ระงับเหตุอย่างดีอยู่แล้วจึงมีการระงับเหตุจนคลี่คลายได้
แล้วก็เดี๋ยวจะนำผู้เกี่ยวข้องมาทำประวัตินะครับส่วนไหนดำเนินคดีได้ต้องดำเนินคดีครับ